ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่
พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นแล้วต้องยอมรับว่าหวาดเสียวแน่นอน

เพราะว่ามีเด็กคนนึงอยู่ดีก็ตกมาจากรถยนต์
ซึ่งกำลังออกตัวหลังจากที่ติดไฟแดงอยู่

ใช่แล้วเด็กก็เลยล้มแล้วก็หล่นลงมาเนี่ยนะคะและยังไม่พอ
พอรถเคลื่อนตัวเนี่ยเกือบจะทับขาของหนูน้อยเนี่ย
คือนิดเดียวเท่านั้นเองถ้าเด็กไม่คลานตัวออกมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งภาพเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ที่โพสต์คลิปเขาก็บอกว่า
เพื่อต้องการให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยดูแลเด็กเล็กให้ดีนะคะ
ถ้าให้ดีเนี่ยนั่งเบาะคาร์ซีทดีกว่า โอ้โหเนี่ย
นี่เราเซ็นเซอร์อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด เพราะว่าขาของน้องจริง ๆ แล้วเนี่ย
เกือบโดน ล้อทับ่ นิดเดียวจริงๆค่ะคุณผู้ชม หลายๆคนเห็นคลิปนี้ ใช
แล้วก็ตกอกตกใจกันนะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซ
ถ้าหากมีเด็กเล็กโดยสารรถไปด้วยเนี่ยก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ
ขณะที่รถคันหน้ากำลังออกตัวเนี่ย
อยู่เด็กก็หล่นลงมาบนพื้นถนนประตูฝั่งข้างคนขับ
และรถคันนี้ก็ค่อยเคลื่อนตัวไปเกือบจะทับขาเด็กอีก
แต่โชคดีเด็กเนี่ยเบี่ยงตัวออกไปแล้วก็วิ่งตามรถค่ะ
จากนั้นผู้หญิงซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนขับรถเนี่ย
รีบมาอุ้มเด็กคนดังกล่าวกลับเข้าไปในรถ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้น เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นกันจำนวนมากค่ะ
เพราะว่ามีการแชร์กันไปเกือบ เจ็ดพัน ครั้ง
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าพ่อแม่ไม่ควรประมาท
ต้องล็อกประตูแล้วก็กระจกด้วย

และไม่ควรให้เด็กนั่งเบาะหน้าแบบนี้
อกจากนี้ก็ยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้คาซีส
ป้องกันอันตรายถ้าหากเด็กเล็กต้องเดินทางด้วยรถยนต์ด้วยค่ะ
ทางทีมข่าวของเรานะคะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ติดต่อไปยังนางสาวพรไพลินเอี่ยมสะอาดเจ้าของคลิปค่ะ
ก็เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุนั้นเธอก็ไม่ได้อยู่บนรถ
แต่คนขับรถที่ติดกล้องคันนี้ก็คือคุณพ่อของเธอที่มาเล่าให้ฟัง
เหตุผลที่นำคลิปมาลงก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนที่มีลูกหลาน
และบอกว่าเหตุการณ์นี้นับว่าโชคดีมากที่รถติดไฟแดง
เพราะถ้ารถวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยอันตรายรุนแรงกว่านี้อีกนะคะ
คุณพ่อของเธอที่ขับรถตามมาด้วยเนี่ยบอกว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
คิดว่าคนขับรถคันดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลย
ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์รุนแรงกว่านี้
ก็เลยอยากให้ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กใส่ใจเรื่องความปลอดภัยให้มาก
อยากให้รณรงค์เรื่องใช้คาซิสกันไปเลยเพื่อความปลอดภัยของเด็กค่ะ
ส่วนนายไพโรธเอี่ยมสะอาดผู้พบเหตุการณ์นี้ก็เล่าให้ทีมข่าวฟัง
บอกตกใจเห็นเด็กตกลงมาต่อหน้าต่อตาแบบนี้
แล้วรถคันดังกล่าวยังเคลื่อนต่อไปอีกนะคะก็เลยต้องบีบแตร
จากนั้นค่ะก็ตัดสินใจจะลงไปดูอยู่แล้ว
แต่ว่ามีผู้หญิงจากรถคันนั้นเนี่ยมานำตัวเด็กเข้าไปในรถก่อน
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ปกครองทุกคนต้องตระหนักถึงความปลอดภัยนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยโชคดีมากที่บอกไปว่ารถเพิ่งออกตัวเท่านั้นเอง
ถ้ารถวิ่งเร็วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ไปฟังเสียงของผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะเจ้าของกล้องค่ะ
บแต่ แล้วผมก็จอดจะลงไปเออว่าเด็กเขาวิ่งไปที่รถพอดีแล้วก็มี คุณผู้หญิงลงมาอุ้มน้องขึ้นรถไปแล้วปิด
ประตูแล้วไปนะฮะว่าเออเด็กไม่น่าเป็นไรเพราะมองแล้วก็เฉียดไปนิดนึง น่าจะนั่งคนเดียวหรือมั้งฮะ ลักษณะนี้ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กร่วงมันจะถ้าคนนั่งอยู่ด้วย
เขาต้องลงมาแล้วใช่ไหมฮะแต่นี่ว่ารถมันเลื่อนไปพักหนึ่ง
ขับตามไปสักพักก็เห็นเขาขับไปก็ขับเร็วกันก็เลย

ถ้าเป็นเด็กอย่างนี้นั่งข้างหน้าอายุประมาณนี้นะครับ
สมควรจะมีเบลต์หรืออะไรสำหรับเด็กอะฮะ
ที่ว่าคาดหรือรัดไว้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยากตัวได้
ระหว่างรถวิ่งขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามือเขาไปโดน
ประตูอะไรเปิดมาเองถ้าล่วงมา

แล้วก็ถ้ามีเด็กนั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตปกติแล้วประตูแต่ละอันมันจะมีการล็อก ที่ทำให้ไม่สามารถเปิดจากข้างในได้เนี่ยนะคะ ใช่ ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ